ก่อนนะว่าพี่ป๋อมแปมกับหนุ่มบอยปกรณ์เนี่ยเขามีข่าวแซวกันมานานแล้วแหละ
ว่าเป็นมือหนึ่งของสะพ้ายใหญ่บ้านฉัดบริรักษ์
สนิทสนมเข้านอกออกในบ้านได้เป็นอย่างดี
ที่สำคัญน้องวันใหม่ก็ปลื้มยายเอามากด้วย
ทีนี้พอหนุ่มบอยปกรณ์เปิดตัวว่าเออกำลังเดินหน้าจีบสาวเฟย์อยู่
แต่ล่าสุดพี่แจ๊คภาพภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพที่ยายปอมแปมเนี่ยนอนหนุนตักเฮียบอย

คุณแม่มองอยู่ไม่รู้ว่ามองอะไรนะ
ก็เลยได้รู้ว่ายายปอมแปมเนี่ยถูกขยี้หัวใจด้วยคำพูดนี้จากเฮียบอยค่ะ
คือยายปอมแปมแกเห็นเฮียบอยโพสต์ภาพนี้ลงไอจีกับแคปชั่นว่าวันวานยังหวานอยู่
แล้วก็ติดแฮชแท็กสะพ้ายทิพย์เออถึงจะเป็นสะพ้ายทิพย์

ยายก็เลยทักแชทไอจีไปหาเฮียบอยว่าเออเธอเธออยากได้ภาพนี้ส่งมาให้หน่อย
แต่สิ่งที่เฮียบอยตอบมานั้นทำเอายายถึงกับจุกเลยค่ะเฮียบอยบอกว่า
ทักไลน์มาหน่อยหาไลน์ไม่เจอ งานนี้ยายปอมแปมไม่ขอเงียบ
ตัดเพาะลงไอจีค่ะว่าไม่ใช่หาไลน์ไม่เจอหรอกนี่ว่าลบไลน์ทิ้ง
ประมาณว่ามันยังไม่ไว้ใจตัวเอง เออ เปลี่ยนโทรศัพท์เปล่าแหม ก็มี
เข้ามานะตบไหล่รูปหลังให้ยายใต้คอมเมนต์กันเพียบเลยคุณผู้ชม
เฮียบอยเฮียบอยเข้ามาเม้นต์นะบอกว่าไม่ต้องร้องนะอุ๊ย
บอกแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นการปลอบหรือว่าซ้ำเติมกันแน่นะคุณผู้ชมนะ
ส่วนคุณแม่นั้นมองแล้วก็บอกว่า